นี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ระหว่างทางเกิดไฟลุกไหม้อย่างไม่ทราบสาเหตุนะครับ

โชคดีที่คนเป็นแม่ซึ่งนั่งอยู่บนกองฟางกระโดดหนีลงมาได้ทันติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ชาวบ้านพยายามตักน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้กองฟาง
ซึ่งอยู่ท้ายส่วนพ่วงของรถไถริมถนนสายภาชีท่าเรือ
ในพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลไผ่ล้อม อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และมีกองฟางที่กำลังลุกไหม้กระจายอยู่บนถนนระยะทางกว่า ห้าร้อย เมตร
จากนั้นจึงประสานรถน้ำของเทศบาลภาชีสองคันเข้าฉีดน้ำดับไฟ
โดยใช้เวลาอยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมงจึงสามารถดับไฟได้สำเร็จ
นายสุชินทองประพันธ์อายุสามสิบปีคนขับรถไถบรรทุกฟางเปิดเผยว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไถพ่วงรถบรรทุกฟางกลับบ้าน
เพื่อจะนำไปอัดก้อนขายโดยมีแม่นั่งอยู่บนกองฟาง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่แม่ตะโกนบอกว่าไฟไหม้กองฟาง
จึงรีบจอดรถแล้วนำรถไถออกจากตัวพ่วง
ก่อนที่จะพยายามใช้ถังตักน้ำริมทางดับไฟแต่ก็ไม่สำเร็จ
เพราะฟางแท่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีจึงถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด
ที่จังหวัดพัทธลุงเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลนาปะขออำเภอบางแก้ว
ที่เกิดเหตุพบศพนายพงเดชชาตรีอายุสามสิบห้าปีคน
ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ในคูน้ำรถกระบะด้านหน้าพังยับเยิน
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายพงเดชผู้เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์มาจากอำเภอบางแก้วมุ่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอปากพยูน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางแยกนายสุธรรมประเสริฐ
รองนายกเทศบันตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสน
ขับรถกระบะออกมาจากอีกฝั่งพุ่งชนรถจักรยานยนต์อย่างจัง
จนทำให้คนขับขี่เสียชีวิต
ที่จังหวัดสระบุรีกระดูกปฏิเหตุหัวจากรถไฟสองขบวนชนกัน
ตรงทางแยกชาญชาลาชุมทางแก่งคอย
ทำให้ด้านหน้าหัวจากรถไฟได้รับความเสียหาย
พนักงานขับรถไฟได้ระบาดเจ็บสามคน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุหัวจากรถไฟขบวนแรก

หาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
ปิดท้ายที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถ

ริมถนนสายดอนยอคลองสาม
ในพื้นที่หมู่สามตะบนดอนยออำเภอเมืองนครนายก

เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถยกลากขึ้นมาบนถนน
นายธนพันธ์ลำเจียกอายุห้าสิบสี่ปี
อดีตนายกอบตทรายมูลอำเภอองครักษ์
คนขับรถกระบะที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเปิดเผยว่า
กลับจากงานเลี้ยงและกำลังขับรถกลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักตกลงไปในคลองส่งน้ำ

โชคดีที่ขณะเกิดเหตุไม่มีน้ำ
จึงเปิดประตูตะเกียกตะกายขึ้นมา